นี่คือพระจิรพงศ์จิระโสอายุสามสิบสามปี
ท่านบวชมาแล้วนะครับเจ็ดพันศาเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่
ท่านสภาย่ามาสอบถามหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวช
คือไปถามหาแล้วก็บอกว่ามาตามหาศรีกาเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นี่แหละเดิมบางเนี่ย
จะมาถามเรื่องเงินโอนมาให้แล้วก็หายไป ในที่สุดถามไปถามมาคุยไปคุยมา
ท่านสารภาพครับว่าตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้ออกพรรษาก็แอบเอาเงินกระถิ่นโอนให้เป็นแสน
ก็เลยมาที่นี่แหละ เจ้าตัวยังยอมรับอีกว่าเคยวิดีโอคอลช่วยตัวเองครับ
กับผู้หญิงคนนี้เพราะว่าหลงรักแต่ตอนนี้ท่านสำนึกผิดแล้วนะฮะนะครับแล้วก็จะกลับไปศึกที่เชียงใหม่ครับ คุยกับสีกาแล้วก็ กะว่าจะมาศึกที่นี่แหละ คุยกับสิกา จะมาศึกที่นี่ อ๋อแล้วสิกานี้เรารู้จักมานานยัง ปีปีกว่าครับ รู้จักมาปีกว่า รู้จักยังไงอะ ทางเฟซครับ รู้จักทางเฟซ มาตาม
รักแท้หรือว่าไงครับ ใช่เราเราจะเราเราจะสึกแล้ว แล้วเราได้เอาเงินวเงินวัดอะไรมาไหม มาแต่เราจะคืนอยู่ครับ อ่าเอามาเยอะไหม ก็ประมาณ
และที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นข้อความแชทที่มีการคุยกันฮะ
ด้านบนพิมพ์บอกว่าพี่รักเจนะครับรับได้ทุกอย่าง นะครับ
ต่อมาวันที่ยี่สิบตุลาคมสักหกโมงเย็นได้นะผู้หญิงก็เปิดเสื้อให้เห็นหน้าอกฮะ
แล้วก็ส่งรูปมานะครับก่อนที่พระจิรพงศ์ท่านก็พิมพ์ข้อความกลับไป
คุณผู้ชมก็อ่านเอาหน้าจอก็แล้วกันนะฮะ
เอาล่าสุดครับล่าสุดพระชั้นผู้ใหญ่ตัวแทนเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่
เข้าตรวจสอบพระจีรพงศ์ท่านยอมรับว่ากระทำผิดจริงลาศิกขาแล้วครับ
ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี โดยส่งภาพให้เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้รับทราบ
ส่วนเงินกระถิ่นอดีตพระจิรพงศ์รับปากว่าเดี๋ยวจะเอามาคืนให้ทั้งหมด
นอกจากนี้ชุดสืบสวนนะครับสพสรรป่าตองไปตรวจสอบเรื่องการก่อสร้างวัด
ว่ามีใบอนุญาตมีการขอสร้างตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นวัดร้างครับแล้วก็พระจิรพงศ์เนี่ยมาทำนุบำรุงให้กลับมาเป็นวัดป่า
มีพระจำพรรษาอยู่สี่รูปส่วนชาวบ้านในพื้นที่ทราบข่าวตกใจและเสียใจครับ